ในวันนี้มีการแถลงข่าวที่แวดวงวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
การแถลงข่าวนี้นำโดยศาสตราจารย์ระวินทราคุปตารวมกับคณะวิจัย

ในตอนนี้ผู้ป่วยอาการดีแล้ว
ดูแลที่นี่
Recovery um, and, uh, and is leading a full and relatively normal life. การรักษาครั้งนี้ทดลองขึ้นในห้องวิจัยที่อังกฤษ
เช่นเดียวกับผู้ป่วยที่แม้จะไม่มีการเปิดเผยชื่อออกมา
ที่ติดเชื้อมาตั้งแต่ปี สองพัน
จนเขาเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแทรกซ้อนเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งในตอนนั้นเองที่ผู้ป่วยและทีมนักวิจัย
เริ่มตัดสินใจทดลองรักษาด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
ซึ่งปัจจุบันมีแต่การกินยาเพื่อต้านเชื้อไวรัส
รายงานของคณะวิจัยระบุว่า
ผู้ป่วยเริ่มปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เมื่อปี สองพัน
และหลังจากกระบวนการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
ติดต่อกันจนถึงตอนนี้นาน สิบแปด เดือนแล้ว
ด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์เช่นนี้
เป็นทางเลือกการรักษาในอนาคต
แม้ปัจจุบันโอกาสที่จะโชคดีแบบนี้

รวมถึงการรักษาที่ยังทำได้ยาก
เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ป่วยปัจจุบัน
แต่ความสำเร็จในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนหายขาด
และชายคนนี้ก็คือบุคคลนั้น
และประสบความสำเร็จเมื่อ สิบสอง ปีก่อน
ในวันนี้เขาแทบจะมีชีวิตที่เป็นปกติ
เขาอยากจะแนะนำให้ผู้ป่วยชาวอังกฤษ

ให้ออกมาบอกเล่าเรื่องราวการรักษา
ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อวงการวิทยาศาสตร์การแพทย์ Yes, I w- would like to meet the London patient very much. Uh, um, I would, would say take your time in um, if you if you want to become public, do it. Um, it it's been very useful for science and for
โดยองค์การสหประชาชาติออกมายินดีต่อข่าวความสำเร็จล่าสุดแล้ว
ซึ่งจากข้อมูลขององค์การสหประชาชาติระบุว่า
เกือบครึ่งเข้าถึงการรักษา

ที่ต้องเสียชีวิตจากเชื้อไวรัส
ที่รุนแรงกลายเป็นโรคเอด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน